คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวกันบ้างนะฮะ
เพราะจากสภาวะการของโควิด สิบเก้า
ทำให้เรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งก็เป็นรายได้หลักของประเทศเหมือนกัน
ชะงักไปแต่ทีนี้จะกระตุ้นการท่องเที่ยว
ให้คนไทยเที่ยวในประเทศไทยเอง
มีมาตรการอะไรในการกระตุ้นบ้าง
ขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับ

เราเคยมีบทเรียนจากวิกฤต เศรษฐกิจต้มยำกุ้งปี สี่สิบ

คนต่างชาติได้โอกาสมาซื้อของถูกจากคนไทยมากมาย
กิจการโดยเฉพาะกิจการธนาคารสถาบันการเงิน เหตุผลเพราะว่า
เราอ่อนแอเศรษฐกิจเราอ่อนแอเราไม่มีแรง
เราไม่มีเงินพอที่จะรักษากิจการเอาไว้ได้ นั่นปี สี่สิบ
มาคราวนี้ เราเจอวิกฤตโควิด
หนึ่งเก้า ธุรกิจที่กิจการที่กำลังจะถูกฮุบและช้อนซื้อในราคาถูก
คือธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจโรงแรมทั้งหลายครับ
ได้รับผลกระทบเต็มเต็มเลยครับตอนนี้ เพราะว่าธุรกิจโรงแรมคือธุรกิจที่เจอเต็มเต็ม
กับวิกฤตโควิด หนึ่งเก้า ที่เกิดขึ้น ใครสายป่านยาวไม่พอ
อยู่ต่อไม่ได้ สุดสายป่านก็ต้องหาทางออกว่าจะทำยังไง
นี่คือประเด็นที่ทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลหรือคนที่เกี่ยวข้อง
จะต้องพิจารณากันอย่างหนักเลยเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจโรงแรม
สุดท้ายเนี่ย มันจะไปไม่ได้คือตอนแรกแรก ก็เห็นมี
ส่งไลน์กันว่าเขาบอกขายโรงแรมนั้นโรงแรมนี้
แต่ว่าตรวจสอบแล้วมันยังไม่ใช่ แต่คราวนี้ของจริงใช่
มีการบอกขายโรงแรมกันเป็นการภายในก็มีปากต่อปากก็มี
ลงใน สื่อออนไลน์ก็มี โดยเฉพาะ ในพื้นที่ภาคใต้ครับ
ในพื้นที่ภาคใต้เนี่ย ข้อมูลจากประธานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจพื้นที่ภาคใต้ของหอการค้าไทย
ท่านบอกว่าคือคุณวัฒนาธนาศักดิ์เจริญ
คุณวัฒนาบอกอย่างนี้ ได้รับรายงานจากผู้ประกอบการโรงแรมหลายรายยอดติดป้ายประกาศขายกิจการเพิ่มขึ้น
จากที่ก่อนหน้านี้ที่มีเพียงไม่กี่แห่ง ซึ่งได้ขายกิจการไปแล้วเนื่องจากประสบปัญหาสภาพคล่อง
จากสถานการณ์การค้าไทยสหรัฐอันนั้นสงครามการค้าจำได้ไหมครับ
เมื่อสองปีที่แล้ว ตอนนั้นก็ล่อแร่แล้ว
พอเจอโควิดหนึ่งเก้าเข้าไป พื้นที่ที่จังหวัดกระบี่ภูเก็ตพังงาหาดใหญ่สงขลาพัทยา
ชนบุรีกรุงเทพเชียงใหม่ เจออาการเดียวกันหมด คือล่อแร่
มีกลุ่มทุนจากจีนและสิงคโปร์เข้ามาต่อรองเพื่อขอลดราคา
ลดอย่างนี้เลยนะครับขอลดราคา สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จากราคาไหนจากราคาที่ประกาศขาย บางรายก็เจรจาตกลงกันได้
บางรายยังตกลงกันไม่ได้เพราะว่า กลุ่มทุนต่างชาติกดราคามากเกินไป
นี่คือนี่คือภาพรวมทีนี้ ลองเจาะข้อมูลเข้าไปที่เมืองท่องเที่ยวดัง
เอาภูเก็ตก่อน ภูเก็ตเนี่ยถ้าฟังข้อมูลจากคุณปรีชาวุฒิกี่สิ้น
เขาเป็นประธานมูลนิธิพัฒนาป่าตอง เขาบอกว่าข้อมูลทราบว่าขณะนี้
มีกลุ่มต่างชาติต้องการขายหรือเซ้งให้เช่ากิจการจำนวนมาก
โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้า ร้านอาหาร อาคารพาณิชย์ มีประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ที่ต้องการจะขายออกส่วนในกลุ่มโรงแรมเนี่ย
พบว่าเริ่มมีความเคลื่อนไหวโดยเฉพาะกลุ่มโรงแรมประเภทที่
เป็นเคสเฮาวส์ ขนาดเล็กขนาดกลาง ที่เป็นทุนต่างชาติ
บางส่วนก็เริ่มมีการติดป้ายให้เช่าระยะยาว บางส่วนก็มีการประกาศ
ภายใน ฉะนั้นก็ยังไม่ทราบจำนวนที่ชัดเจนว่าจะขายเท่าไหร่
ผลกระทบจากโควิดมันจะส่งผลต่อยาวไปอีก
อาจจะต้องใช้เวลาสามปีครับ
ปีนะครับที่เขาประเมินว่ากว่าจะกลับมาเป็นภาวะปกติ
จะมีนักท่องเที่ยวกลับมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ที่เคยมาหนึ่งร้อยเนี่ยจะกลับมาเพียงสามสิบคน

แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนี้โรงแรมส่วนใหญ่
ก็ต้องการต้นทุนที่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อให้อยู่ได้
อ้าวแต่เข้ามาสามสิบแล้วจะอยู่ยังไง
ก็เลยคาดการณ์กันว่าจะต้องติดลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง
ดังนั้นถึงแม้จะเปิดไปก็ขาดทุน

ประกาศขายหรือให้เช่าเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน
นี่เห็นไหมครับว่าเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย

เขาต้องการขายห้องได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึงอยู่ได้
ถ้าขายได้แค่สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ขาดทุนต่อ

นี่เป็นมุมมองที่ที่จะทำให้เห็นว่า
รัฐบาลการท่องเที่ยวกระทรวงคลังต้องทำอะไรสักอย่าง

เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาว่า
เขาจะจัดแพ็คเกจใหม่
คือให้เงินไปเที่ยวพวก

กับสองประชาชนทั่วไปก็มีแพ็คเกจให้ไปเที่ยว
ไปเที่ยวแล้วเนี่ยลงทะเบียนแล้ว
รัฐจะออกเงินให้ส่วนหนึ่ง
เพื่อเพื่อที่จะกระตุ้นให้คนไปเที่ยว
ถ้าคนไม่ไปเที่ยวธุรกิจโรงแรมธุรกิจต่อเนื่องธุรกิจร้านอาหารธุรกิจรถเช่าเรือเช่า
ขายของที่ละลึกเจ๊งหมด
เจ๊งหมด ฉะนั้น ประเด็นมันอยู่ที่ว่า รัฐบาล จะช่วยกันยังไง ต้องทำยังไง
มีคำอธิบาย จากคุณวรสิทธิ์ ผ่องคำพันธ์
อันนี้เขาอยู่ที่สมุย เขาบอกจริงโรงแรมที่สมุยเนี่ย
เริ่มมีปัญหามาตั้งแต่ปลายปีหกสองแล้ว
จากไอ้เรื่องสงครามการค้าอ้าวพอมาต้นเดือนตุลาเริ่มดีขึ้น
ผู้ประกอบการก็ดีใจที่ไหนได้ครับ
พอปลายกุมภาโควิดมาพับเลย
ทีนี้เขาเสนออย่างนี้
เขาบอกว่าเรื่องการเข้าถึงเงินกู้สภาพคล่องเนี่ย
รัฐบาลก็พยายามจะช่วยเยียวยาเขาเข้าใจ
แต่ว่าปัญหาเรื่องการกู้เงินดอกเบี้ยถูกสองเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ผู้ประกอบการลำบากมาก
คือมันจะต้องหาหลักทรัพย์ค้ำประกันให้มากกว่าปกติ
เหมือนกับว่าขอกู้เงินหนึ่งร้อยล้าน
ตรงนี้ที่คุณวรสิทธิ์อยากจะฝากไปถึงธนาคารแห่งประเทศไทย
ฝากไปถึงนายธนาคารทั้งหลายฝากไปถึงกระทรวงคลัง
อุตส่าห์ออกมาตรการมาเพื่อจะเยียวยา
ผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรม
แต่ว่าพอเอาเข้าจริงเนี่ยนโยบายดี
แต่ในทางปฏิบัติมีปัญหาหยุ่มหยิมเรื่องมาก
ไม่เข้าหลักเกณฑ์กู้ไม่ได้
อันนี้ไปดูเถอะครับว่าจะช่วยเขายังไง
ทีนี้ประเด็นเรื่องซื้อขายโรงแรมเนี่ยเอาเถอะ
ยังไงยังไง ก็ใครจะมาบริหารโรงแรมต่างชาติจะเข้ามา
จะมีนอมินีเข้ามา มันก็ยังดีว่าถ้าโรงแรมมันยังเดินหน้าไปได้
คนก็ไม่ตกงาน ลูกจ้างก็ไม่ตกงาน พนักงานโรงแรมก็ไม่ตกงาน
แต่ว่าสภาพของโรงแรมเนี่ยถูกซื้อโดยบริษัทฝรั่งแล้วใช้นอมินี
แต่ว่าพนักงานก็ไม่มีปัญหาส่วนใหญ่เขาก็จ้างต่อ
แต่ทีนี้ประเด็นที่มีปัญหาที่ควรคิดกันให้มากตอนนี้
คือโรงงานที่ทยอยปิด
ช่วงนี้มีข่าวเข้ามาเป็นรายวันเรื่องโรงงานทยอยปิด
เมื่อวานนี้ก็มีข่าวมาอีกแล้วในโลกออนไลน์เขาแชร์กัน
มีโรงงานแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เขาประกาศปิดแล้วประกาศปิดกระทันหันครับ
พนักงานไม่รู้ตัวล่วงหน้ามาเลย พนักงานสี่ร้อยกว่าคน
กอดคอกันล่ำไห้ พร้อมใจกันตกงาน
ตกงานพร้อมกันสี่ร้อยกว่าคน
แล้วสี่ร้อยกว่าคนนี้ช่วงนี้จะไปหางานที่ไหนล่ะครับ
แล้วก่อนหน้านี้ก็มีข่าวมาตลอด ว่า โรงงานที่โน่นที่นั่น
ประกาศปิด กลายเป็นข่าว
แล้วเดี๋ยวนี้กลายเป็นข่าวธรรมดาไปแล้วเพราะมันมีข่าวแบบนี้มาทุกวัน
กิจจัดกิจการ ลอยแพร่พนักงานเขาไม่รู้จะทำยังไง
เพราะเขาสู้ไม่ไหวเขาก็จ่ายเงินให้ตามหลักเกณฑ์
ที่สำคัญก็คือว่าพอเงินหมดแล้วจะทำยังไง
จะไปหางานทำที่ไหน เพราะแต่ละแห่งแต่ละแห่งไม่ต้องการคน
แต่ละแห่งแต่ละแห่งต้องการปิดกิจการ เพื่อหนีปัญหา
แล้วข่าวแบบนี้เชื่อเถอะครับ มันจะตามมาอีกหลายโรงงาน
หลายกิจการ หลายบริษัท เราจึงบอกว่า
สงครามการค้าที่ธุรกิจมันล่ำย่ำแย่มาเมื่อสองปีก่อน
มันเป็นแค่เผาหลอก เผาจริงคือวิกฤตโควิดนี่แหละครับ
คนจะตกงานกันประมาณเจ็ดล้านถึงสิบล้านคน

คำถามก็คือว่าประเทศไทยจะเป็นยังไงนะครับ
ประชาชนจะอยู่กันยังไงครับ
รัฐบาลเตรียมการจะแก้ปัญหานี้ยังไงครับ
รัฐบาลได้เตรียมผู้บริหารเตรียมคน
รัฐมนตรีที่จะมานั่งหัวแถวแก้ปัญหาแบบไหนครับ
ในภาวะที่มีข่าวให้คน หวั่นไหวเข้าไปอีกคือ
มีสงครามแย่งเก้าอี้รัฐมนตรี กำลังวุ่นวายกันอยู่
คนก็หวั่นไหวว่า ถ้าคนมาใหม่ สู้คนเก่าไม่ได้
ปัญหาจะยิ่งหนักถ้าเปลี่ยนแล้วคนมาใหม่
ศรัทธาคนชื่นชมคนมีความเชื่อมั่น
อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเปลี่ยนตัวแล้วเนี่ย
ได้คนที่ไม่เหมาะสม
คนมองไม่เห็นความสามารถ อาจจะเหมาะสมว่า
มีสอสออยู่ในมุ้งหลายคน สอสอช่วยกันผลักดัน
ถ้าตัวคนนี้ไม่ได้เป็นรัฐมนตรี
แล้วจะวุ่นวายรัฐบาลจะอยู่ไม่ได้
แล้วถ้าไปเป็นรัฐมนตรีที่ไม่เกี่ยวข้องกับทีมเศรษฐกิจ
ก็ไม่เป็นไรก็ประคองประคองไป
แต่ถ้าเป็นรัฐมนตรีแล้วมานั่งกระทรวงที่ต้องมาบริหารเศรษฐกิจ

แล้วจะทำยังไงถ้าถ้ามือไม่ถึง
แต่ต้องเป็นไปตามโคต้า
จะเอาให้ได้เป็นรัฐมนตรีให้ได้
นึกถึงตอนเกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง

ต้องการหาคนเก่งมาเป็นรัฐมนตรีคลัง

โอ้โหกว่าจะได้คนมาเลือดตาแทบกระเด็น
เพราะหายากคนเก่งเขาไม่อยากมายุ่งด้วย
คราวนี้ปัญหาเศรษฐกิจหนักกว่าปี

แต่ทำไมคนที่ชาวบ้านมองว่า
ไม่ควรจะมานั่งเป็นรัฐมนตรี

นี่แหละครับคือปัญหาของประเทศ

ถ้าบ้านเมืองอยู่ไม่ได้เศรษฐกิจอยู่ไม่ได้
เราจะอยู่กันยังไงฮะคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ที่วิเคราะห์เรื่องนี้ในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ ค่ะ